อุตรดิตถ์บ้างฮะที่นั่นมีการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามที่ว่าจัดมายาวนานถึงเจ็ดปี
กับการแห่ผีตลกครับ ตลกไหม

เห็นกลางวันมันก็ตลกดี

ตะเลิศเปิดเปลืองอะค่ะ นั่นน่ะสิ
อันนี้นี่แค่งานแถลงข่าวนะคุณชิสาน้องใบตอง
เป็นงานแถลงข่าวการสืบสารวัฒนธรรมประเพณีของดีอำเภอท่าปลา

กับงานออกพรรษาแห่ผีตลก
หนึ่งเดียวในโลกจัดแล้วครั้งที่
เจ็ด นะครับจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมัน
บริเวณลานข้างสำนักงานเทศบาลตะบนท่าปลาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์จ้า
งานนี้นะเป็นประเพณีท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับ
ปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำมันนะฮะเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน
เรียกว่าเป็นเจ้าภาพหลักเลยทีเดียว
ไปเจอกับท่านนี้ฮะคุณดนัยอุทรัพย์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลา
ท่านกล่าวว่าชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยกันนำวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น
อะไรบ้างอะ เอามาประกอบกันเนี่ยกาบมะพร้าวครับ อะไรคะ
ไม้ไผ่ฮะมาประดิษฐ์เป็นหัวโขนแต่งสีให้ดูน่ากลัว
ตาถลนเลย ลิ้นอย่างยาว โอ๊ยโอ้โฮ แต่งแบบนี้เขาบอกว่าดูตลก
แห่ผีตลกนะจ๊ะ เออ ก็ตลกก็ได้
เขาบอกนะนี่งานบุญใหญ่แล้วที่สำคัญในงานนี้ไม่ได้มีแค่ผีอย่างเดียว
มีของดีในชุมชนด้วยพวกอาหารท้องถิ่นของฝากสินค้าโอท็อป
ก็คือกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วย ถูกต้องแล้วครับน้องใบตองคุณชิสา
ขบวนแห่นะฮะแล้วก็พิธีเปิดเนี่ยเขาจะจัดจริงเลยนะ
ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาก็คือบ่ายสามเป็นต้นไป
สามารถไปเที่ยวกันได้ที่ลานอเนกประสงค์อำเภอท่าปลาระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ตุลาคมนี้
จัดไปยาวกับงานประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ช่วงนี้มีหลากหลายประเพณีที่น่าสนใจในประเทศไทยของเราเนาะ